เราก็ส่งทีมข่าวไปดูตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะ
บอกว่าสักช่วงห้าทุ่มเนี่ยน้ำเริ่มลดแล้วก็รถสามารถสัญจรไปมาได้บ้างแล้ว
เชื่อว่าถ้าวันนี้เนี่ยฝนไม่ตกลงมาเพิ่มขึ้นก็น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งสูบน้ำออก
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
นายนิสิตจันสมวงผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ติดตามระดับน้ำและความคืบหน้า
การระบายน้ำในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดอย่างใกล้ชิดค่ะ
เพราะว่ายังมีน้ำท่วมนะคะคือท่วมสูงระดับประมาณตรงทางเท้า

ด้านล่างทะเลสาบเมืองทองธานีไปจนถึงถนนติวานนท์
ทางเทศบาลนครปากเกร็ดได้ร่วมกับนิติบุคคลเมืองทองธานี
ก็เดินเครื่องสูบน้ำระบายน้ำลงคลองบางพูด
แล้วก็ระบายไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่อง
จากการสำรวจของทีมข่าวของเราช่วงห้าทุ่มที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม
รถยนต์รถจักรยานยนต์ก็สามารถผ่านได้แล้วนะคะ
ถ้าเช้านี้ฝนไม่ตกมาเพิ่มก็น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้
ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาพื้นที่อำเภอปากเกร็ด
ตัวอำเภอเมืองนนทบุรีตอนนี้น้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จากบริเวณประมาณน้ำฝนและน้ำเหนือที่มีการเร่งระบายลงมา
ประชาชนที่อยู่แถวนั้นก็ต้องติดตามสถานการ
แล้วก็ติดตามประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
คือตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูเรื่องของน้ำฝน
เรื่องของน้ำเหนือเรื่องของน้ำทะเลหนุนสามน้ำเนี่ย
ก็จะเป็นปัจจัยเรื่องของน้ำท่วมค่ะ